คดีใหญ่คดีหนึ่งนะครับเป็นคดีที่มือปืนไปกระหน่ำยิงผู้
กองวัชรินนะครับซึ่งเป็นอดีตตำรวจแล้วก็เป็นนัก
ทุจริตของตำรวจนะครับถูกคนร้ายขับรถตามประกบยิง
เสียชีวิตที่หน้าบ้านพักเลยนะครับเหตุเกิดตอนบ่ายสองของเมื่อวาน
ที่หน้าบ้านพักซอยสองตำบลขามรูปช้างอำเภอเมืองสงขรานะฮะ
โดยผู้ถูกยิงคือร้อยตำรวจเอกวัชรินเบนจทศวรรษอายุ สี่สิบแปด ปี
อดีตรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสงขรานะครับ
ถูกยิงสามนัดกระสุนเข้าที่ลำตัวและคางก็บาดเจ็บสาหัส
อยู่ในรถเก๋งสีขาวขณะที่จอดคุยโทรศัพท์อยู่ที่หน้าบ้าน
จากนั้นกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
จุดที่เกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดรีบวิ่งออกไปดู
พบรถของน้องชายถอยหลังจึงวิ่งมาดับเครื่องครับนะฮะแล้วพบว่าน้องชายถูกยิง
ไม่สามารถจะพูดอะไรได้รวมทั้งเห็นรถของคนร้ายขับหลบหนีไป
แต่ว่าไม่เห็นใบหน้าของคนร้ายนะครับ
ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืนก็วิ่งออกมาดู
ก็เห็นรถน้อง ถอยหลังอยู่ก็วิ่งตามไปที่รถ
ส่วนคนร้ายก็หลังจากนั้นก็หลังจากยิงเสร็จคนร้ายก็
ขับรถหนีไปเลยครับไม่ไม่ทันเห็นรถคนร้าย
หมายเลขได้ก็คือทะเบียนสองห้าหนึ่งห้านะครับแต่จำหมวดอักษรไม่ได้
หลักฐานบริเวณจุดเกิดเหตุแล้วก็จำลองเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของพยาน
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุที่ผู้ตายขับรถไปจอดหน้าบ้านและมีคนร้ายคาดว่ามาสองคน
ขับรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำทะเบียนสองห้าหนึ่งห้า
ไม่ทราบหมวดอักษรแล้วก็หมวดจังหวัดขับตามหลังรถของผู้ตายมา
เมื่อไปถึงหน้าบ้านผู้ตายได้จอดรถคนร้ายก็เดินถือปืนลงมากระหน่ำยิงจากทางด้านประตูด้านซ้ายห้านัด
กระสุนเจาะเข้าที่ประตูสองนัดแล้วก็เข้ากระจกสามนัด
สามนัดก็ไปโดนผู้ตายนะฮะทางร้อยตำรวจเอกวัชรินพยายามถอยรถหนี
รถก็เลยไหลถอยหลังมาประมาณสักสิบเมตรก่อนที่คนร้ายจะวิ่งกลับไปที่รถแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับ
ส่วนสาเหตุการสังหารในครั้งนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดแต่เบื้องต้นนั้นคาดว่าน่าจะมาจากที่การที่ผู้ตายนั้น
เข้าไปช่วยชาวบ้านที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางคดีอาญาโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
รวมทั้งยังได้ไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊กตัวเองแฉพฤติกรรมของตำรวจบางนายที่มีพฤติกรรมการรีดไถชาวบ้าน
หรือการตรวจปัสสาวะแล้วก็ยัดข้อหารวมทั้งคดีล่าสุดที่เป็นการฟ้องร้องนายตำรวจยศพันตำรวจเอกนายหนึ่งครับ
ที่มีเรื่องชู้สาวกับภรรยานักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ในจังหวัดสงขราแล้วก็ช่วงเกิดเหตุ
มีการคุยกันกับทนายความในคดีนี้อยู่ด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกวัชรินจะมาก่อนที่จะมาถูกยิงนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่า
ผู้กองวัชรินก็มีการโพสต์ข้อความสุดท้ายกับเรื่องของคดีเสือดำอันนี้ฮะเนี่ยครับ
ขั้นต้น สิบหก เดือน ต่อไปอุทธรณ์เตรียมแฮชแท็กหนีออกนอกประเทศสิครับ
นะครับสำหรับเส้นทางชีวิตศรีกากีของร้อยตำรวจเอกวัชรินนั้น
ก็เคยไปสร้างวิรกรรมห้าวหารในการปะทะสู้รบจนได้รับความดีความชอบ
เลื่อนชั้นเลื่อนขั้นเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรกระทั่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
นะครับผู้กองวัชรินถูกสั่งปลดออกจากราชการในคดีหน่วงเหนียวหรือกักขังผู้อื่น
ต่อมาผู้บังคับบัญชาได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนมีความเห็นว่า
พฤติการของผู้กองวัชรินนั้นเป็นผู้ประพฤติชั่วร้ายแรงนะครับ
มีคำสั่งปลดออกจากราชการ หลังจากนั้นผู้กองวัชรินก็ออกมาเป็นนักเคลื่อนไหว
ช่วยเหลือแล้วก็วิจารณ์การทำงานของตำรวจหลายต่อหลายครั้งจนกระทั่งมาถูกลอบสังหาร
จนเสียชีวิตในครั้งนี้นะครับ